คุณผู้ชมครับอุบัติเหตุนี่เกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลาจริง

คันนี้นะเจ้าของคลิปเนี่ยในรถเจ้าของคลิปเนี่ยมีเด็กอยู่ด้วยค่ะ

และนี่จังหวะเป๋ฮะ ตัดไปที่ภาพจากกล้องหน้ารถ ออกแล้ว
ภาพกล้องหน้ารถเนี่ยดูนะฮะ นู่น อู้
จอดโดยที่ไม่ได้เหยียบเบรกเพราะไปชนกับเสาไฟแล้วก็นู่นฮะ
ถลาไปชนกับเหมือนกับป้ายของหมู่บ้าน แล้วก็ต้นไม้อะครับ อ้อ ค่ะ

อย่างที่บอกนี่เป็นหมู่บ้านแห่งหนึ่งอยู่แถวย่านพัฒนาการ

ประตูฝั่งคนขับยับเลยนะคะ
แต่คุณเชื่อไหม คนขับรถคันนี้แทบไม่เป็นอะไรเลยครับ
ชนแรงขนาดนี้ฮะ คือเจ้าตัวเนี่ยยังมีสติยังรู้เรื่องอยู่นะครับ เออ
เจ็บแค่คิ้วแตก เจ็บน้อยมากอะ
เทียบกับการชนที่ดูแบบสภาพเหมือนแรง

ไปตรวจสอบแล้ว เสาไฟยังหักอยู่เลย
เอียงเลยครับเศษปูนกระจายเลย
แล้วเจ้าของกล้องทั้งกล้องหน้ารถหลังรถเนี่ยนะครับ
บอกว่า หก กันยายน หก โมงเย็นไปรับลูกจากโรงเรียน

เอาจริงรถคันนั้นที่เขาเสียหลักไปชนเกยเสยฟุตบาทและชนเสาไฟเนี่ย
ไม่ได้ขับเร็วนะครับประมาณ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ

ตอนแรกคิดว่าอาการน่าจะหนักเพราะเห็นจากสภาพรถอะ
ลองดูตอนจังหวะที่ไปเจอนะฮะรถที่เอียงแล้วหน้าเนี่ยยู่เข้ามาเนี่ยนะฮะ
เขาคิดว่าน่าจะเจ็บหนักนะเห็นแบบนี้
แต่คนขับเนี่ยไม่เป็นอะไรมากบอกแค่ว่าเหมือนจะวูบ
เหมือนจะวูบก็เลยไม่ได้เหยียบเบรกเลยพุ่งถลาไปชนลองฟังครับ
ก็ลงไปเขาก็ยังเหยียบคันเร่งค้างไว้เลยนะครับ
แล้วก็เครื่องก็ยังเร่งอยู่อย่างนั้น
พอดีก็เลยให้ผมกับลูกน้องก็ลงไปไปถึงคนคนแรกแรกเลยที่เข้าไปช่วย
ก็ให้ลูกน้องไปงัดประตูฝั่งฝั่งนู้น
ส่วนผมก็พยายามดึงฝั่งนี้แล้วก็หาถังดับเพลิงพอดีควันอะไรเต็มรถเลย
ก็เลยกลัวไฟไหม้ ก็ตอนหลังก็คือช่วยกันออกมาได้
พอช่วยออกมาได้เสร็จปุ๊บเขาก็ไม่ไม่ได้เป็นอะไรมากครับ
ก็มีคิ้วแตกแล้วก็มีแผลช้ำในที่แขนที่ค่อนข้างเยอะหน่อย
คือมันน่ากลัวจริงๆโดยบางทีเนี่ยอุบัติเหตุเนาะเราเราไม่ได้เป็นคนทำ
แต่สมมุติว่าคันอื่นเป็นคนทำอย่างเงี้ยบางทีมันก็อาจจะแบบ อาจจะมาทำให้เราประสบเหตุ
แล้วก็เดือดร้อนได้ยังไงขับรถด้วยความระมัดระวังแล้วก็มีสติทุกครั้งนะคะ
อย่างที่ผมบอกว่าในรถคันที่เป็นภาพทั้งหลังรถและหน้ารถที่มีกล้องติดเอาไว้เนี่ยนะฮะ
มีเด็กอยู่ด้วย ล่าสุดหลังจากเกิดเรื่องเนี่ยคุณแม่คุยกับลูก อืม
น้องคนนี้ชื่อว่าน้องปลาวานเหมือนป้ายชื่อที่ปักอยู่ตรงอกเนี่ยนะฮะ
พี่เขาชื่อปลาทู พี่ปลาทูร้องไห้ปลาวานก็ร้องไห้แต่ร้องไห้คนละเหตุผลกัน อา

ติดตามสาเหตุที่แท้จริงต่อไปครับว่าวูบ เพราะอะไร ค่ะ